โดยเฉพาะตำรวจตำรวจท่านมีอำนาจ
ในการให้ข้อหาจับกลุ่มคุมขัง

ถูกต้องครบถ้วนนะฮะแต่ตำรวจต้องไม่รังแก่ประชาชนฮะ
มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ของสมุทรปราการสำโรงเหนือ

ห่อคล้ายกับเกร็ดตำรวจยังไม่ทันจะมีการดมอะไรเลย
มองด้วยตาตำรวจมาจากปศเหรอเปล่า

มองด้วยตารู้เลยว่านี่คือยาไอซ์

ที่เกิดขึ้นตามมาอีกมากมาย

เออ พี่ พี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับจริงๆ ว่ากันด้วยหลักฐานโอเคไหม ไม่มีใคร แกล้งเราหรอก อะใจเย็น หนุ่มหนุ่มใจเย็นอ่าโอเค ใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่เลยพี่ผมไม่ได้ดูดอะไรมา ไม่เอาหนุ่มใจเย็นฟัง ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหมรถเป็นรถของเราหรือเปล่า ฟังเลย ให้การต่อศาลไป ไม่ใช่รถ

โทรหาแฟนโอเคไหมใจเย็นๆดิ โตขนาดนี้แล้ว โทรหาแฟนเรา เขาถ่าย

เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรสำโรงเหนือสมุทรปราการ
ตั้งด่านแถวสถานีรถไฟแบริ่ง

มาล้อมมาห้อมล้อมฮาซัน

ไปเจอไอ้ถุงหนึ่งมันเป็นเกร็ด

สุดท้ายแล้วเขาก็ยืนยันว่ามันไม่เกี่ยวกับยาเสพติด

เฮ้ยไหนบอกไม่เกี่ยวยาเสพติดทำไมฉี่เป็นสีม่วงวะ
จับเลยล็อกใส่กุญแจมือฮะ

พอพี่สาวกับแม่ของฮาซันมาถึง
ขอตรวจปัสสาวะตำรวจตรวจปัสสาวะลูกอีกรอบหนึ่ง
ยืนกรานว่าลูกไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของยาเสพติดยาไอซ์ไง

ตำรวจเอายาไอซ์ห่อนั้นมาให้ดู

นี่คุณพูดกับตำรวจอย่างนี้ได้ไงของกู

ของกูอะไรทำไมการบูลรู้จักไหมการบูลอะ
ที่บอกว่าของกูมันคือการบูล

โอ้โหของมากแน่นอนเลย

ใช้คำว่าแม่งในใจแม่งตลกร้ายว่ะ ตลก่ ร้ายอะตำรวจไม่ตลกร้ายใช

ไม่ดมดูห่อมึงขายยามึงเสพยาแน่จับเขาล็อกใส่กุญแจมือ
ไปตีความแบบนั้นเฉย

กิดขึ้นค่ำแปดมกราคมพี่สาวก็

เอามาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียขอความเป็นธรรม
เพราะเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุเกินกว่าเหตุยังไง
จับน้องใส่กุญแจมือทั้งที่ตำรวจยังไม่รู้เลยว่ามันคือการบูล
แล้วมีการทำร้ายร่างกายด้วยแต่เหตุการณ์ที่เจ็บซ้อนเจ็บ
คือน้องชายไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับการบูล
และจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งขอความเป็นธรรมกับตำรวจ
ตำรวจในพื้นที่ไม่รับแจ้งความและตำรวจในพื้นที่ไม่รับแจ้งความไม่พอ
ตำรวจบอกว่าถ้าคุณแจ้งความอีกคุณจะโดนคดีหมิ่นประมาท

นี่คุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราชดูแลทุกสุขของประชาชน
บ้านเราประเทศไทยเราต้องเจออย่างนี้ต่อไปหรือเปล่านะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นการวิภาควิจารณ์
เกิดกระแสวิภาควิจารณ์ใช้คำว่าโคตรในใจร้อนแรงมาก ค่ะ

มึงไม่รู้เลยเหรอว่าการบูลกับไอซ์มันไม่เหมือนกัน

มึงมีจมูกไหมนี่มึงในโซเชียลมีเดีย

แล้วมาตรวจสอบแล้วไปทำร้ายร่างกายเขาได้ยังไง
เด็นคืออะไรรู้ไหมตำรวจบ้าน
เขาผ่านการฝึกอบรมด้านนี้มาหรือเปล่า
จะไม่ถึงขั้นของปศนะฮะ
ต้องเห็นใจตำรวจในท้องที่ต่างด้วยนะ

พันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรสำรงเหนือบอกไม่เป็นห่วงฮะ
ตั้งกรรมการไว้เรียบร้อยแล้วหากเจ้าหน้าที่ของท่าน
มีความบกพร่องผิดพลาดจะดำเนินคดี
ตามระเบียบวินัยทันทีนี่ทางผู้กำกับ
ผู้กำกับขยับช้าจังหวัดขยับก่อน
แซงหน้าปาดหน้าผู้กำกับ ย้ายไปแล้ว ยังไงคะ ค่ะ
ย้ายลูกน้องท่านเนี่ยไปตบยุง
อยู่ที่สอบประกอบตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
สมควรค่ะ เหมือนปาดหน้าผู้กำกับไปเลย
เหตุการณ์นี้ยกเลิกนะท้องที่นี้ไม่ต้องมีอาสา

คืออยากให้ข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์มาก
ต่อคุณผู้ชมที่เป็นชาวบ้านตาดำ แล้วเชื่อไหมพี่ต้นว่าตำรวจไทยไม่น้อยนะคะ ใช่ฮะ
ที่ไม่รู้ข้อกฎหมายตรงนี้คือเมื่อวานเนี่ยได้มีโอกาสไปคุยกับ
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ท่านบอกว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือปวิอาญาเนี่ยนะคะ
รู้ไหมคะว่าการที่ตำรวจไปเจอว่าใครมีสารเสพติดครอบครอง
หรือว่าใครที่เสพหรือเปล่านั่นไม่ใช่เป็นความผิดซึ่งหน้านะคะ
ตรงนี้คืออะไรอย่างเคสนี้อย่างเคสนี้
คุณมีสิทธิ์ที่จะเอาเขาไปโรงพักไปสอบปากคำไปทำบันทึกการสอบปากคำได้
แต่คุณไม่มีสิทธิ์แจ้งข้อกล่าวหาณตอนนั้นจนกว่าจนกว่าอะไร
จนกว่าไอ้เกร็ดในไอ้ซองขาวเนี่ยจะถูกพิสูจน์ทราบ
ด้วยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่านั่นคือไอซ์หรือเค
นึกออกไหมคะ ไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า ไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า ฮะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเจอแบบนี้อย่าไปยอมไปโรงพักได้
ให้สอบปากคำได้แต่อย่าไปยอมรับทราบข้อกล่าวหา
เราก็กลัวเลยตอนนี้ถ้าตำรวจตรวจรถเรา ไม่จะเจอเปล่าวะเจอลูกเหม็น ใช่
มาตรวจเลยเจอลูกเหม็นแน่ ไม่แล้วคือตำรวจเนี่ยไม่น้อยเลยนะ
ที่แบบคิดว่าแบบนี้เป็นความผิดซึ่งหน้าต้องจับเขาต้องแจ้งความเขานะตอนนั้นเลย
เพราะฉะนั้นตำรวจอย่าโกรธกันนะครับกับข่าวนี้ตำรวจเองต้องให้ความรู้ตำรวจ
ใช่ นะคะนะคะ ช่วยกันด้วย